มาในลุคใหม่เป็นแม่ค้า

เอาเสื้อผ้าของเครื่องใช้ต่างของตัวเองนะคะ
เอามาขายราคาที่แบบว่าถูกจับต้องได้
นี่เป็นการออกอีเวนต์แรกในรอบสองปีตั้งแต่มีโควิดเลย
แล้วก็ครั้งนี้อย่างที่บอกไปว่าพี่อ้ำขนมาเยอะมาก
เสื้อพงเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะเอามาลดราคาแบบสุดค่ะ
และแน่นอนอ้ำพัชราภามาเองค่ะ

อีกทั้งราคามันก็ถูกแบบอุ๊ยโอ้โหอยากได้
เขาบอกว่าขายหมดแวบเดียวครึ่งชั่วโมงค่ะ
หลังจากเปิดร้านแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
ก็เลยเปิดโอกาสให้พี่สื่อสัมภาษณ์อัปเดตกันหน่อย

พี่อ้ำก็บอกว่าเริ่มชินกับการอยู่บ้านช่วงโควิด

ปีหน้าจะมีละครให้แฟนได้ดูให้หายคิดถึงกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์แม่ค้าอ้ำคนสวยหน่อยค่ะ

แล้วก็มี Closet for อ้ำพัชราภาอยู่
ซึ่ง ขายตัวละหกพันเลยจะเหลือกันนี่

ช่วงแรกต้องบอกว่าเบื่อตอนหลังเริ่มชินแล้ว
ก็หากิจกรรมทำปลูกต้นไม้เปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อย

แล้วก็มีเวลาให้กับน้องหมามากขึ้นค่ะ
เริ่มชินแล้วนะคะตอนนี้กลายเป็นคนติดบ้านแล้วอะ

อ่านไปหลายเรื่องแล้วด้วยจริงแล้วค่ะ
ก็ต้องดูว่าคือมีเรื่องในใจแล้ว
แต่ก็ขอเวลาหน่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้

ก็เลยเอาของตัวเองมาขายซะเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ก็มีกิจกรรมยามว่างเยอะแยะมากมายนะ

ต้นไม้เขากระซิบถามเห็นบอกว่าหลายบาทใช่ไหม
ค่ะต้นมะกอกเขาว่าที่บ้านนั่นน่ะ
หลักแสนใช่ไหม ส่วนโมเมนต์ฉลองครบรอบสี่ปีกับไฮโซโพกค่ะ อย่าให้พูดเลยค่ะ
หลายคนฟินมากนะแล้วก็แซวด้วยว่าหวานมากขนาดนี้นะคะ
อ้ำจะมีข่าวดีอะไรยังไงหรือเปล่า
พี่อ้ำเขาก็ตอบว่าเออชีวิตตอนนี้ก็เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรค่ะ
ช่วงโควิดหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาเจอกันด้วยซ้ำ
แต่พักหลังมานี้เริ่มได้เจอกันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
จริงจะบอกว่าปีแรกเนี่ยเจอกันยี่สิบวันเจอกันครั้งหนึ่ง
แต่เราเล่นเกมด้วยกันทุกคืนก็เล่นเกมออนไลน์นะคะ
ก็จะคุยในในโทรศัพท์กันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็เจอกันมากขึ้นก็มากขึ้นก็คือสิบกว่าวันทีนึงนะคะ

Anniversary ไปด้วยทันที ใช่ค่ะ คือพี่พกแกง ใช่
ใช่ก็เล่นเกมเขาก็บ่นอะไรอย่างนี้
คือไม่เจอกันก็จะ เล่นอะไรด้วยกันอย่างนี้

ไม่มีเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
เกมออนไลน์กระชับรักนะคะคู่นี้